คุณผู้ชมฮะไปช่วยเหลือคุณตาคุณยายสู้ชีวิตกันหน่อยฮะ

ใช่ค่ะแล้วก็คุณยายเป็นผู้ป่วยติดเตียง
คุณตาก็พยายามดูแลอย่างดีเลยค่ะ
ทีนี้ก็ต้องไปเก็บพวกแบบเศษขยะต่างเนี่ย
แล้วก็เก็บเศษอาหารจากกองขยะมาให้คุณยายได้กินประทังชีวิต
คุณผู้ชมดูสภาพบ้านสิที่เห็นเต็มไปด้วยกองขยะแบบนี้เนี่ย
แล้วคุณยายก็นอนอยู่ถ้ำกลางกองขยะแบบนี้ค่ะ
ห่วงเนอะเรื่องสุขอนามัยเรื่องความสะอาดกลิ่นต่างเนี่ยนะคะ
ซึ่งทีมข่าวของเราเนี่ยก็ไปเจอคุณยายศรีรัฐเทียมสุวรรณอายุหกสิบสามปี
คุณยายป่วยอมภาษณ์นอนติดเตียง
ส่วนคุณตากฤษณะอายุ เจ็ดสิบแปด ปี เป็นอดีตพันโรงโรงเรียนสัตหีบ
ก็ดูแลอยู่เนี่ยนะคะ
เพราะว่าตัวคุณตาเองก็ร่างกายไม่ค่อยจะแข็งแรง

แล้วบ้านหลังนี้อยู่ในพื้นที่อำเภอสัตหีบจังหวัดชนบุรี
ตอนที่นักข่าวไปเห็นก็ตกใจสภาพบ้านเหมือนกันนะ
เพราะว่ากองขยะเต็มไปหมดเลยแล้วมันก็มีกลิ่นด้วย
ต้องใช้ชีวิตกินนอนบนกองขยะ
มีหนูมีแมลงสาปมีตะขาบคือสัตว์ที่มันเป็นอันตราย

ถามว่าบ้านหลังนี้มีอยู่กันกี่ชีวิต

ชีวิตค่ะตอนแรกอยู่กันสองชีวิต
แต่ว่าช่วงที่มันเกิดโควิด
ปรากฏว่าลูกสาวของคุณตาคุณยายตกงานจากโควิดนั่นแหละ
ลูกสาวก็เลยพาลูกชายวัยหกขวบมาอยู่ด้วย
ก็กลายเป็นคุณตาคุณยายอยู่กับลูกแล้วก็มีหลานอีกหนึ่งคนเนี่ยนะคะ

ออกไปเก็บพวกเศษอาหารตามถังขยะมากินประทังชีวิต

คุณตาเนี่ยเล่าให้ฟังนะว่าตาเนี่ยอยู่กินกับยายมาเกือบสี่สิบปีแล้ว
เดิมทีคุณตาก็เป็นนักการพันโรง
พอมา ยี่สิบ ปีก่อนชีวิตมันพลิกผันเลยค่ะ
เพราะว่าคุณยายป่วยเป็นโรคนิ้วในถุงน้ำดี
คุณยายผ่าตัดกลายเป็นผู้ป่วยติดเตียง
แล้วก็เลยถามคุณตาทีนี้ท้อไหม
ตาบอกว่าตาไม่เคยท้อเลยนะและไม่คิดจะทิ้งคุณยายด้วย
จะอยู่ดูแลด้วยกันแบบสุดกำลังนี่แหละ
หาเงินมาได้แต่ละวันก็เก็บของเก่ามาขาย
สภาพบ้านความเป็นอยู่ของคุณตาคุณยายเป็นแบบนี้
พอโซเชียลเขาแชร์ไปนะคุณโอ้โหความช่วยเหลือนี่หลั่งไหลมาเลยนะคะ
กองทัพเรือก็นำกำลังทหารเป็นสิบนายเลย
มาทำความสะอาดบ้านให้กับคุณตาคุณยายค่ะ
แล้วก็ใช้เวลาเนี่ยนะกว่าครึ่งวันเจ็ดชั่วโมงในการทำความสะอาด

นี่ค่อยเก็บข้างนอกไล่เข้าข้างใน
ใช่แล้วขยะเยอะมากพอเก็บขยะได้รวมแล้วสองตันนะคะ
แต่ก็ต้องดูด้วยนะว่าขยะเหล่านี้คุณตาเขายังเอาไหม

คุณตาจะไปเก็บมาไงแล้วก็มาไว้ที่บ้านแบบนี้
ทีนี้พอทหารมาช่วยเนี่ยนะคะต้องขนของเนี่ย
ใส่รถขยะรถสี่ล้อขนไปทิ้งห้าเที่ยว
แล้วก็รถหกล้ออีกเที่ยวนึงมันเยอะขนาดไหน

ใช่ค่ะทีนี้พี่ทหารเขาบอกว่า
ก็ตอนเก็บขยะก็เจอพวกสัตว์ต่างแมลงสาบหนูตะขาบเป็นร้อยตัวเลย

ใช่หนูมาทำรังอยู่เลยอยู่ในหมอนอยู่ในผ้าห่ม
แล้วก็ตามซอกใต้เตียงอะค่ะ ทีนี้พี่ๆทหารเขาต้องช่วยไล่ออกจากบ้านเนี่ยไล่พวกหนูเนี่ยนะสัตว์ต่างๆเนี่ยออกไปทำความสะอาดฉีดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อแล้วคุณผู้ชม before คุณผู้ชมเห็นไปแล้วเดี๋ยวดู after ค่ะ โอ้ยครับ

เนี่ยหนูยังวิ่งอยู่แต่นี่ค่ะทำความสะอาดแล้ว

ก็ทำให้ ถูกต้อง ยาฆ่าเชื้อด้วยค่ะ ล้างน้ำเลยเนี่ยล้างน้ำ เช็ดถูๆนะ
เสร็จแล้วเนี่ยบ้านของคุณตาคุณยายก็ดูสะอาดน่าอยู่มากขึ้นนะคะ
ทีนี้เมื่อตอนเช้าค่ะทางผอศูนย์คุ้มครองคนไร้ที่พึ่งจังหวัดชนบุรี
นักสังคมสงเคราะห์สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดชนบุรี
รวมถึงรองประหลัดเทศบาลรักษาราชการแทนเทศบาลเมืองสัตหีบเนี่ยนะคะ
ไปหาคุณตาคุณยายก็มอบเงินช่วยเหลือเบื้องต้นแล้วก็ให้ถุงยางชีพเพื่อบรรเทาความทุกข์นะคะ
ส่วนหลานของคุณตาคุณยายวัยหกขวบเนี่ยก็มีการประสานกับบ้านพักเด็กชนบุรี
เพื่อที่จะให้ความช่วยเหลือต่อไปส่วนเรื่องของความสะอาดบริเวณบ้านเนี่ย
เทศบาลเมืองสัตหีบเขาบอกว่าเดี๋ยวจะส่งเจ้าหน้าที่มาดูแลให้บ่อยขึ้น
ก่อนหน้านี้มาดูแลทุกอาทิตย์อยู่แล้วแต่ว่าคุณตาแกเก็บของเก่าไงคะ
บางทีก็จะเก็บพวกขยะเอามาไว้ที่บ้าน
เก็บแบบนี้ทุกวันข้าวของมันก็เลยเยอะแบบนี้นะคะครับ